วันนี้เนี่ยคุณป้าเจ้าของบ้านและเป็นคนที่ไปทุบรถของเขาเนี่ยก็ออกมาชี้แจงตั้งโต๊ะแถลงข่าว
คุณป้าบอกว่าจริงแล้วคุณป้าเนี่ยขับรถออกมาจากบ้าน
แล้วก็มีรถขวางอยู่ก็พยายามจะบีบแตร
บีบแตรอยู่นานมากเจ้าของรถไม่ยอมมาสักที
คุณป้าก็พยายามจะไปเข็นดูรถมันก็เข้าเกียร์อยู่

ก็ยอมรับว่าไปเอาขวานไปเอาเสียมมาทุบรถ
แต่คุณป้าเขาบอกแบบนี้ว่าที่ยิ่งโมโหก็เพราะว่า
พอเจ้าของรถที่จอดขวางเนี่ยเดินกลับมา
แทนที่จะรีบขึ้นรถแล้วก็ออกไป
เขาขอโทษก่อนขอโทษแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
เปิดรถเอาของเก็บเข้ารถ

คือใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะเอารถที่ขวางเนี่ย

เจ้าของรถกระบะบอกว่าลงไปซื้อของสิบนาที
แป๊บเดียวแต่ป้าบอกว่าบีบแตรอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วกว่าจะเก็บของกว่าจะอะไรเป็นชั่วโมง

แล้วตอนเดินกลับมาเนี่ยยังบอกว่าได้ยินเสียงแตรแล้วล่ะ
แต่ว่าหนูยังซื้อของไม่เสร็จ

แล้วต้องรอให้คุณซื้อของให้เสร็จ

ฟังเสียงคุณป้าเขาชี้แจงดูหน่อยนะคะ

เป็นความชอบทำที่จะต้องทำอย่างนั้น

เพราะอยู่ดีเรามาถูกปิดกั้น

เกือบครึ่งชั่วโมงคุณป้าถ่ายรูปแล้ว
บอกแล้วว่ารถของใคร
เขย่ารถแล้วมีคนมาช่วยเขย่ารถ
ช่วยดันรถรถไม่ไป
มีภาพถ่ายมีทุกอย่างให้ดู
ก่อนที่จะทำเนี่ยมันสุดวิสัยนะคะ

อย่าให้ใครมาทำความเดือดร้อน
แล้วมันก็เดือดร้อนจริงทุกวัน
คนที่จอดรถต้องมีจิตสำนึกนะคะ
ค่ะข้างหลังนี้บอกเลยห้ามขนถ่ายสินค้า

แล้วก็ยังมีเขียนด้วยว่า
ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดทำลายกระถางต้นไม้
จอดรถกีดขวางประตูขอสาบแช่ง
ให้มีอันเป็นไปครอบครัววิบัติชิบหาย

แล้วพื้นที่นี้จะไปบอกว่าสาธารณะ

เพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ว่าพื้นที่นี้เขาขอจัดสรรนะ

เป็นที่ดินเพื่ออยู่อาศัยสาธารณูปโภคเนี่ย
ให้กับผู้ใช้ผู้ถนนผู้อยู่บ้านนะคะ

ไม่ใช่ที่ทำหาบเล่แผงลอย
นี่คือคุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการนะคะ

แล้วเนี่ยคุณป้าจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย
จากการไปทำลายรถเขาเนี่ยคุณป้าว่าไง

ก็ให้ไปร้องเรียนกับทางกรุงเทพมหานคร
กับทางผู้อำนวยการเขตประเวทสิ

กับเรื่องของตลาดรายรอบบ้านคนละเรื่องกันนะ

เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็มาจากการที่กรทมกับเขตประเวท

ค่ะทีนี้คุณป้าอีกสองท่านที่ร่วมแถลงข่าวนะคะ
คุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการ
กับคุณป้ารัตนชัดเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดือดร้อนกันมากทั้งครอบครัวเลยนะคะ
เดือดร้อนจากตลาดนี่แหละ
คนมาซื้อของมันเสียงดัง

เรื่องของการบุกรุกทำลายข้าวของ
คือบางคนเหมือนกับต่อไฟไฟฟ้า

แล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยฟ้องสารปกครองกลางไปแล้วนะคะ

แล้วก็ให้สำนักงานเขตประเวทเป็นคนดำเนินการ
แต่ปัญหานี้สำนักงานเขตประเวท

ครอบครัวก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
ด้วยการนำป้ายมาติดไว้หน้าบ้านแบบนี้
ฟังเสียงคุณป้าอีกสองท่านนะคะ
เมื่อเราได้รับการคุ้มครองจากสารปกครอง

แล้วจากการที่ผู้ว่ากอทมสำนักงานเขตประเวท

ที่ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่

เป็นเวลาถึงเกือบสิบปีอย่างนี้เนี่ย
เขาสมควรไหมที่จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้
แล้วก็เป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้

ให้กับผู้ที่เขามาสร้างความเดือดร้อนเรา
คุณไปดูได้เลยถนน

นี่คือการจอดรถปิดขวางทางจราจร
แล้วก็ให้รถคันใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านได้อย่างไร
แล้วก็นี่คือการปิดกั้นหน้าบ้านในวันอื่นนะคะ
แล้วเอาฟุตบาททาง
เท้าของหมู่บ้านมาทำตลาดหาบเล่แผงลอย
ในขณะที่จุดอื่นของกรุงเทพมหานครเนี่ยถูกเก็บเรียบ
ค่ะคุณป้ารัตนชัดก็บอกว่า
ถ้าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นคนใช้เสียมทุบรถ
คุณป้ารัตนาชัดก็เล่าเหตุการณ์ว่าก็อยากจะออกจากบ้านนะคะ

แต่สิ่งที่โกรธมากก็คือพอเจ้าของรถที่จอดขวางกลับมา

คุณป้าเขาบอกรับไม่ได้จริง
คือความเดือดร้อนเรามาเป็นสิบสิบปีเลยนะคะ
แล้วทุกครั้งเราจะได้ฟังสิ่งซ้ำซากคือ
รอให้เขาซื้อของเสร็จก่อน
เราจะเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้จนมันสุดจะทนแล้วนะ
วันที่สิบแปดนี้มันทนไม่ได้เลย
เพราะว่าเขาจอดนานแล้วก็เรากดแตรนานมาก
สิ่งที่เราได้ทำช่วยเหลือตัวเองคือโทรหนึ่งห้าห้าห้าโทรหนึ่งเก้า
ก็ไม่มีใครมาแล้วก็กดแตรเป็นเวลานาน
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าโอ๊ยเขากดแต่นานมากเลยทำไมยังไม่ออก
ก็เราก็คิดอยู่ในใจทุกครั้งเลย
ต้องรอให้เขาซื้อของเสร็จก่อน
เราต้องรออย่างนี้บางครั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง
แล้วตำรวจกว่าจะมา มันไม่ทันการอะ
มันทำให้เราต้องมาทะเลาะกับเขาอย่างนี้นะคะ
แล้วคนดีเนี่ยจะถูกเขาจะไปหาเรื่องเขาก่อน
เรามีสติดีไหมที่จะไปทำร้ายเขาก่อน
หรือจะไปตีรถเขาก่อนถ้าหากว่าคุณไม่มาทำละเมิดสิทธิ์เราอะใช่ไหมฮะ
แล้วเนี่ยทางตลาดมาบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะ
เพราะเราถูกละเมิดสิทธิ์มาเป็นเวลาถึงเกือบสิบปีเต็มนะฮะ
นี่ค่ะคุณป้าก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ระบายความอัดอั้นด้วยนะคะ
คุณป้าชี้แจงเพิ่มเติมด้วยว่าที่บ้านที่ต้องเอาสลิงมาขวางเอาไว้หน้าบ้านเนี่ย
หลายคนก็เกิดคำถามว่าทำไมถึงขั้นต้องเอาลวดสลิงมาขวางเอาไว้
คุณป้าก็ชี้แจงว่าก่อนหน้านี้มีคนเอารถมาขนถ่ายสินค้าหน้าประตูบ้าน
เอารถแบบมาชิดประตูเลย ของหนักก็มีประตูจะพังเอาอะนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าแล้วก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุณพ่อไม่สบายออกจากบ้านไม่ได้จนเสียชีวิตมันคืออะไร
คุณป้าเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ คือที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ไม่สบาย เข้าเข้าออกออกเป็นประจำเป็นโรคปอด อืม
รถออกไม่ได้เพราะมีปัญหาประจำเลยคนเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านทำให้ต้องไปอยู่โรงพยาบาลหลายเดือนแล้ว
คุณแม่อยู่บ้านไม่ได้ค่ะต้องไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วตอนนั้นจะไปหาหมอมันลำบากอะค่ะ
แต่เรื่องของพ่อเนี่ยคือเป็นพ่อของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าพ่อไม่สบายเหมือนกันจะออกจากบ้านก็ไม่ได้เหมือนกัน
อีกคนนึงขาหักรถพยาบาลจะเข้ามารับก็เข้ามารับไม่ได้บางคนไม่สบายจะออกจากบ้านก็ออกไม่ได้ต้องลงไปกราบที่ถนนเพื่อขอร้องให้ขยับรถก็เคยทำมาแล้ว
คือไม่ใช่เฉพาะบ้านป้าบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันก็เจอปัญหาใกล้เคียงกันแล้วก็ตอนแถลงข่าววันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมานั่งร่วมแถลงข่าวกับคุณป้าด้วยนะคะ
ก็อย่างที่เราเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ว่าบ้านเนี่ยมาก่อน ตลาดมาที่หลังแต่เรื่องปัญหาการอนุญาตให้ก่อสร้างให้ขึ้นตลาดเรื่องของผังเมืองโซนไหนเป็นพื้นที่พาณิชย์สิ่งแวดล้อมที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้คือพอ ไม่เข้ามาจัดระเบียบไม่มาดูแลปัญหามันอืม ใช่ค่ะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วไม่ใช่แค่โซนบ้านป้านะผม ว่าหลายที่ก็มีปัญหานะตลาดนัดอยู่ อืมค่ะ
ดีมาผุดอยู่หน้าหมู่บ้าน ใช่ค่ะคือมีบ้านหลายหลังเขาเจอกับปัญหาคล้ายๆคุณป้า เนี่ยมันเจออย่างเงี้ยนะครับ